วันนี้ทีมข่าวของเรานะคะหลายทีมลงพื้นที่อำเภอทุ่งสง
จังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะว่าถือว่าเป็นจุดที่มีน้ำท่วม
ค่อนข้างขยายเป็นวงกว้าง
ที่ตอนนี้ถูกน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัศน์

ถ้ำใหญ่ที่สำคัญน้ำซัดบ้านเรือนประชาชนหายไปด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศนะคะจากคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะคะ

ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลถ้ำใหญ่นะคะ
ซึ่งเมื่อทีมข่าวมาถึงค่ะชาวบ้านบอกว่ากลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ได้เกิดเหตุดินสไลด์ลงมาแล้วก็พัดบ้านเรือนประชาชนหลายสิบหลังนะคะ
หายไปในพริบตาค่ะรวมถึงเสาไฟฟ้าเองก็หักโค้นจำนวนมากนะคะ
ในเสริมนัจจันอายุอายุหกสิบสามปีนะคะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะอยู่กันสิบคนค่ะแล้วก็หลังจากที่เมื่อคืนนี้มีฝนตกหนักช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเวลาประมาณห้าทุ่มค่ะได้เกิดดินถล่มนะคะแล้วก็น้ำป่า มวลน้ำเนี่ยได้ซัดต้นมะพร้าวหน้าบ้านหายไปทั้งแถบนะคะก่อนที่จะเข้าซัดบ้านพัง
เสียหายทั้งหลังเลยซึ่งขณะที่น้ำกำลังมานั่นเองนายปราโมทชูแก้วนะคะซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าของบ้านก็ได้ออกไปเคลื่อนย้ายรถขึ้นที่สูงแต่ก็ปรากฏว่ากลับถูกกระแสน้ำค่ะพัดสูญหายไป
จนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบตัวนะคะแต่ว่ามาเจอรถอยู่ตอนเช้าห่างจากบ้านประมาณห้ากิโลเมตรนะคะ
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการเร่งค้นหาตัวอยู่
ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะที่เกิดความเสียหายจากมวลน้ำป่าก็คือบริเวณถนนสายทุ่งสงนครศรีธรรมราชสายเก่านะคะ
ถูกน้ำซ้อจนขาดค่ะประมาณยี่สิบเมตรกว้างสิบเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้นำกลวยมาวางไว้เพื่อแจ้งเตือนผู้ขับขี่นะคะ
ให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ขณะเดียวกันค่ะเมื่อช่วงเช้าทีมข่าวได้ไปดูในพื้นที่ใจกลางเมืองทุ่งสงศ์นะคะ
เช่นที่สถานีรถไฟสถานีตำรวจภูทรทุ่งสงศ์ที่ว่าการอำเภอ
แล้วก็สถานประกอบการร้านค้าต่างรวมถึงบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่นั้นเอง
ปรากฏว่าถูกน้ำท่วมสูงเช่นเดียวกันนะคะระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตร
ถือว่าหนักที่สุดในรอบหลายสิบปีนะคะ
โรงเรียนหลายแห่ง อย่างเช่นโรงเรียนเบญจมราชูทิศ โรงเรียนโยธินบำรุง แล้วก็โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
รวมถึงโรงเรียนในพื้นที่ที่ประสบภัยหลายแห่งนะคะต้องประกาศหยุดโรงเรียนต่อไปอีกสองวัน
แล้วก็จะเปิดเรียนตามปกติคาดว่าในวันจันทร์ที่เก้ามกราคมนี้ค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ
ประชาชนในพื้นที่นี้เองนะคะที่ประสบภัยต่างก็เร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและนี่ก็คือบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุดค่ะ ค่ะ
คุณอรพันธ์คะความช่วยเหลือตอนนี้เข้าถึงมากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้เท่าที่เห็นนะคะมีเจ้าหน้าที่จากสพทุ่งใหญ่นะคะ
ได้นำกำลังลงพื้นที่แล้วก็สอบถามพูดคุยกับประชาชนถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็คาดว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางอบตเอง
น่าจะเร่งลงพื้นที่มาดูความเสียหายของถนนที่ขาดเสียหายอยู่ขณะนี้ค่ะ ครับ
ก่อนหน้านี้มีความเป็นห่วงเรื่องของผู้สูงอายุผู้ป่วยผู้พิการในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม
มีรายงานเบื้องต้นว่าตอนนี้มีการดำเนินการช่วยเหลือคนกลุ่มนี้อย่างไรบ้างไหมครับคุณอรพันธ์
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามานะคะแต่ว่าเท่าที่ทราบตอนนี้ประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนชราหรือว่าเด็กเล็กเนี่ยค่ะ
ต่างก็อบพยพมาอยู่บนถนน ที่สูงกันหมดแล้วค่ะคือไม่มีใครอยู่ในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมแล้วค่ะ ครับ
คุณอรพันธ์คะสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรบ้างคะณเวลานี้
ณเวลานี้นะคะฝนได้หยุดตกลงแล้วแต่ว่าสภาพอากาศยังปิดอยู่นะคะฟ้ามืดครึ้มอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาฝนเพิ่งจะหยุดตกไปประมาณชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เมื่อช่วงเช้ายังตกโรยปลายลงมาอยู่ค่ะ
จากการประเมินของหน่วยงานในพื้นที่ระดับน้ำจะเพิ่มสูงมากกว่านี้ไหมหรือว่าทรงตัวแล้วแล้วก็เริ่มลดลงบ้างหรือยังครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าถ้าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ หากไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่อีก
คาดว่าสถานการณ์น่าจะคลี่คลายภายใน สองถึงสาม วันนี้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณอรพันธ์นะคะสำหรับสถานการณ์ที่ตำบลถ้ำใหญ่
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ฝนหยุดตกไปเมื่อเช้านี้แต่ว่าเมฆยังครึ้มอยู่
ต้องติดตามพยากรอากาศอย่างใกล้ชิดเพราะว่าฝนเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักนะคะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้ตอนนี้ค่ะ